ขอเชิญชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครศรีธรรมราชเกม
เกมกีฬาเพื่อพัฒนาสู่การเป็นมืออาชีพในอนาคต
ถ่ายทอดสดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้
นาฬิกาทางไทยรัฐทีวี